นอกจากมงนางงามการันตีได้แล้ว
มีอีกหนึ่งสิ่งที่การันตีได้ในวงการ บันเทิง รู้ไหมคืออะไร
การขึ้นปกมาลัยไทยรัฐจริง

จัดไปเลยค่ะแซ่บซีดจริงเลยนะคะ

คือในละครเรื่องล่าสุดว่าโมเขาแซ่บแล้วคุณผู้ชมค่ะ

สาวโมเนี่ยสลัดภาพดาราหน้าจอ

อู้มาลัยไทยรัฐ
ยิ่งแฟชั่นเซ็ตเดรสสั้นสีชมพูกับคอนเซ็ปต์เจ้าหญิงแห่งทุ่งสวรรณา
เป็นไงเออไม่รู้ทุ่งนั้นเป็นยังไงดิฉันก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
กิ๊บผีเสื้อทัดหูเข้าไปอีกออกมา

งานนี้ต้องถามน้องโมกันหน่อยค่ะหลัง
จากหมดสัญญาออกมาเป็นฟรีแลนซ์แหม

ดูจะแซ่บขึ้นนะเจ้าตัวบอกทันทีค่ะพี่
หนูขอเปลี่ยนลุคให้เราใจแค่ไหนรู้ไหม
แค่ที่มาลัยไทยรัฐค่ะ

ใครก็อยากยุ่มหัวสาวโมเหมือนกัน
เพราะว่าร้ายเหลือเกินนะ

จากละครของเธอติดแฮชแท็กว่า

คนคงคิดว่าแบบโมเป็นคน

ชอบนั่นชอบแบบอยู่ไม่ลุยแต่จริงโมลุยโมลุยหมดโมชอบ
คือกระแสดีมากคือแบบ พอตั้งแต่ teaser ออกไปอะ
อยากทุบแบบเยอะมากอยากหยุมหัวอยากปลาเปลือกทุเรียนใส่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวหวานเนี่ยเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
คนเราเนี่ยก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีมีขาวมีดำ
มันหล่อหลอมให้เขาเป็นคนแบบนี้
เออนะก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยอย่างหนึ่ง
แต่การทำงานของน้องก็อีกแบบนึง
ขอโพสท่าเซ็กซี่เซ็กซี่มาลัยไทยรัฐหน่อยค่ะขวัญ

เราทำไม่ได้หรอกจ้า
จะบอกว่าเฮเลนชิดซ้ายซินดี้ชิดขวาเลยนะเจอเรือนขวัญแบบนี้

เออออกตัวไว้ก่อนนะคะก็ติดตามผลงานต่อไปคุณผู้ชมค่ะ